สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะครับเรื่องทางการเมือง
ท่านนายกออกมาเลยบอกว่านู่นรองนายกพูดอำนาจการตัดสินใจเนี่ยมันอยู่ที่ผม ค่ะ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ท่านตอบคำถามกรณีที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ในฐานะหัวหน้าพักพลังประชารัฐ พูดคุยกับพรรคเล็กที่ มูลนิธิ ป่า รอยต่อก่อนอื่นเพิ่นจึง ค่อยบอ
ก็ท่านก็บอกว่าพลเอกประวิทย์ก็มาบอกกับท่านอยู่เหมือนกันนะครับ
ยุบสภาก็เป็นเพียงมุมมองของท่านแต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นการตัดสินใจของนายกไม่ใช่หรือ
หากถามว่าเวลาไหนเหมาะจะยุบนะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นท่านตอบนะฮะ
ถ้านายกตัดสินใจก็ต้องเก็บไว้ก่อนมาบอกก่อนทำไมล่ะ
ทำไมต้องรีบบอกสถานการณ์ท่านจะเป็นตัวกำหนดเองครับ
ก็เป็นเรื่องพลเอกประวิตรท่านท่านพูดนะท่านพูดท่านท่านอะไรท่านเรียนผมแล้วล่ะท่านท่านพูดในในมุมของท่าน แต่ทั้งหมดก็เป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีท่านพูดกับผมเมื่อกี้แล้วก็จะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะก็เป็นเรื่องของนายกตัดสินใจนายกก็เก็บไปก่อนดิ ใช่ไหม มันเป็นเรื่องของนายกจะบอกก่อนทำไมอะ ทำไมต้องรีบบอกอะ ก็สถานการณ์มัน มันเป็นตัวกำหนดทั้งหมดนั่นแหละ
ไปถามคนพูด รอง นายก รัฐมนตรี พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณส่วนจะ ยุบหรือ ไม่ยุบก็ขึ้น อยู่กับท่านนายก
ท่านก็บอกว่าก็เขาประเมิน
รัฐบาลก็ภารกิจสำคัญก็เบาแล้วไง
ยุบก็ยุบได้เป็นจังหวะที่เหมาะสมลองฟังท่านรองนายกบ้างครับ
อยากที่จะให้ยุบก็ยุบได้
ยุบสภาเนี่ยผมพูดเอง
ใช่ไหมถ้าจะยุบก็ยุบได้ตอนนั้น
ส่วนจะยุบหรือไม่ยุบต้องขึ้นอยู่กับท่านนายก
นะไม่ใช่ว่าผมจะต้องไปถามเถิมใครมา
ไม่ใช่เป็นความคิดของผมเอง
นะ
ใครอยากที่จะให้ยุบก็ยุบได้นะ
พักร่วมรัฐบาลอย่างภูมิใจไทยเขาว่ายังไง
และหัวหน้าพักอย่างคุณอนุทินชาญวีรกูล
ท่านบอกว่าที่ผ่านมา
พลเอกประวิทย์ไม่เคยพูดเรื่องยุบสภา

ยุบเมื่อไหร่ก็ได้ภูมิใจไทยพร้อมนานแล้ว
ท่านประกาศแบบนี้เลยฮะ ค่ะ ผมคิดว่าเราก็